ส่วนทัพฟุตซอลทีมชาติไทยยังคงเดินทางฝึกซ้อมอยู่ครับ
วันนี้นะครับนายสุธินบัวตูผู้จัดการทีม
ได้เดินทางไปให้กำลังใจพร้อมเปิดตัวทีมงานและนักกายภาพระดับประเทศ
เพื่อลดอาการบาดเจ็บให้นักฟุตซอลทีมชาติไทยด้วยนะครับ
โดยนายสุธินบัวตูมได้กล่าวว่าเพราะปีนี้มีภารกิจหลายรายการสำคัญนะครับ
เพื่อให้ทีมเนี่ยพร้อมทุกทวนาเมนต์และสิ่งสำคัญคือร่างกายของนักกีฬา
ที่จะต้องมีผู้ดูแลอย่างถูกต้องนะครับ